แชร์กันในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
กรณีที่มีเหมือนกับกลุ่มแท็กซี่สัก ยี่สิบ คัน
ไปขับรถแล้วก็ปิดล้อมรถคันหนึ่ง
ซึ่งกลุ่มแท็กซี่เขาบอกว่าเข้าใจผิด
คิดว่ารถยนต์คันนั้นเป็นแท็กซี่อูเบอร์

แล้วก็ขับรถยนต์ธรรมดาไปรับชาวต่างชาติ
สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนั้นคือนายหน้าอสังหาริมทรัพย์
จะไปรับลูกค้าต่างชาติไปดูห้องชุดห้องเช่านะครับ
เรื่องนี้ล่าสุดผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาเนี่ยออกมาบอกแล้วนะครับคุณผู้ชม
กรณีที่มีข่าวการนำเสนอว่ากลุ่มผู้ประกอบการ
สหกรณ์แท็กซี่บริษัทโลมาพัทยาจำกัด
กว่า ยี่สิบ คันขับรถไล่ล่าปิดล้อมรถเก๋งสีดำของผู้หญิงคนหนึ่ง

ซึ่งเธอนั้นก็ขับรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปรับผู้โดยสารต่างชาติ สาม คน
ออกมาจากหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ด้วยเข้าใจว่ารถคันนั้นเป็นรถแท็กซี่อูเบอร์
สุดท้ายเป็นเพียงการเข้าใจผิดเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นที่เธอขับรถสีดำเนี่ยนะครับ
จะไปรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพื่อไปดูห้องชุดในเขตเมืองพัทยาชนบุรี
เพราะเธอทำอาชีพเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์
พันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองพัทยา
จังหวัดชนบุรีบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นความเข้าใจผิด
แล้วก็มีการเจรจาทำความเข้าใจกันแล้ว

กระทำของกลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่ถือว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
หากผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีก็จะเข้าข่ายความผิดทางอาญา
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้กำกับสภ.เมืองพัทยาครับ
ต้องยอมรับว่าภาพที่ออกไปเนี่ย
แท็กซี่ไป ใช้รถจำนวนหลายคัน
ไปปิดล้อมรถอูเบอร์เนี่ย
มันเป็นภาพที่มันไม่เหมาะสม

ทำให้เสียภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยว
ก็ขอประชาสัมพันธ์ณที่นี้เลยนะครับว่า

ไปทำลักษณะนั้นอีกเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายเนี่ย
เขามาแจ้งความร้องทุกข์

ก็สามารถดำเนินการทางกฎหมายได้

มีเมืองพัทยานะครับ

ชี้แจงประชาสัมพันธ์

ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

รถอูเบอร์ที่เข้ามา

ปัจจุบันผู้ประกอบการแท็กซี่แต่ละราย
รับค่าใช้จ่ายถึงกว่า เก้าแสนบาทต่อคน
ค่าผ่อนดาวน์รถค่าเช่ารายวันรายเดือนแล้วก็ภาษี
มีผู้ประกอบการมากกว่า หกร้อย คันต้องแข่งขันกันอยู่แล้ว
เมื่อมีผู้ประกอบการอูเบอร์เข้ามาอีก
จะทำให้เกิดผลกระทบต่อการทำมาหากิน
ของคนขับแท็กซี่ที่จดทะเบียนอย่างถูกต้อง
ดังนั้นนี่ก็เป็นการชี้แจงแล้วก็เป็นความคืบหน้าของเหตุการณ์
ที่คุณผู้ชมนั้นให้ความสนใจอยู่นะครับ